คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องของหวย สามสิบ ล้านกันบ้างนะคะ
คือตอนนี้ทางกองปราบก็บอกว่า
วันนี้มีการเลื่อนประชุมคือเลื่อนจากเมื่อวาน

จะประชุมเกี่ยวกับการตรวจสำนวนต่าง

ส่วนเรื่องของพยานฝั่งครูปรีชา
ตอนแรกที่ออกมาบอกว่าโอ้โหมี สามสิบสี่สิบ กว่าปาก
เรื่องนี้ทางด้านรองผู้บัญชาการ

มีการตัดพยานฝั่งครูปรีชาออกไป สามสิบ กว่าปาก
สาเหตุที่ตัดเนี่ยเพราะว่าเป็นพยานแวดล้อม
ที่น้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่มากพอนะคะ โดยพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ในฐานะหัวหน้าชุดคลี่คลายคดีหวย สามสิบ ล้านที่จังหวัดกาญจนบุรี
ก็มีการเปิดเผยถึงความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าวันนี้จะประชุมเพื่อตรวจสอบพยานหลักฐาน
แล้วก็จะมีการประเมินว่าหลักฐานในคดี
ที่ตำรวจลงพื้นที่ไปเก็บไปรวบรวมมา

น้ำหนักจะชี้ไปว่าหวยสรุปแล้วเป็นของใครกันแน่
แล้วก็ยอมรับด้วยนะคะว่าหลังจากที่กองปราบรับโอนสำนวนคดีมาทำต่อ
ก็ตัดพยานที่ไม่จำเป็นฝ่ายครูปรีชาออกไปกว่า สามสิบ ปาก

ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องนำมาประกอบสำนวนคดี
ซึ่งคดีนี้กองปราบก็เห็นว่ามีพยานที่สำคัญจริงๆเนี่ยนะคะ

โดยจะให้น้ำหนักไปที่หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
อันนี้เป็นน้ำหนักสำคัญสุดนะคะ
ขณะที่พลตำรวจตรีไมตรีฉิมเฉิด
ผู้บังคับผู้บังคับการปราบปรามก็เปิดเผยค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยทางตำรวจกองปราบมีการเตรียมที่จะเรียกประชุมพนักงานสอบสวน
เพื่อสรุปความคืบหน้าของคดีนี้
หลังจากที่ลงพื้นที่หาหลักฐานแล้วก็มีการเชิญพยานที่เกี่ยวข้อง
สักถามข้อสงสัยต่างเพิ่มเติม
แล้วก็จากข้อมูลก็พบว่ามีผู้กระทำผิดแบบชัดเจน
คาดว่าจะสามารถออกหมายจับเร็วๆนี้ได้สองคนนะคะ
ส่วนเรื่องของคลิปเสียงชุดใหม่
ที่เราได้ยินกันช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
สื่อมวลชนเองก็มีการเผยแพร่
ซึ่งคลิปเสียงเป็นการพูดคุยคล้ายกันกับคลิปเสียงแรก
ที่แม่ค้าอ้างว่าขายลอตเตอรี่ให้กับครูปรีชา
ใจความในคลิปที่สองใจความสำคัญก็คือฝ่ายหญิง
ที่เป็นแม่ค้าเนี่ยบอกว่าทางฝ่ายชายที่เขาเรียกว่าอาจารย์ในคลิปเนี่ยนะคะ
ถูกลอตเตอรี่แต่ฝ่ายชายกลับหาไม่เจอ
ก็คือป้าบ้าบินและครูปีชาออกมาให้ข้อมูลก่อนหน้านี้
ซึ่งเรื่องนี้จะมีผลต่อรูปคดีหรือไม่
วันนี้พนักงานสอบสวนก็จะนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมเพื่อพิจารณาด้วยนะคะ
ทีนี้พอเรารู้แบบนี้แล้วทีมข่าวเองก็พยายามติดต่อครูปรีชาค่ะ
ไปที่บ้านเมื่อเช้าก็ไม่อยู่ที่บ้านพัก
แล้วผู้สื่อข่าวไทยรัฐของเราเนี่ยนะคะก็ทั้งโทรศัพท์ไปหา
ปรากฏว่าติดนะคะโทรติดแต่คุณครูไม่รับสาย
ทีนี้ผู้สื่อข่าวก็ยังไม่หมดความพยายามค่ะส่งไลน์ไปถามคุณครูอีก
คราวนี้ครูปีชาอ่านตอบกลับมาด้วยนะคะ
บอกว่าครูไปสอนหนังสือที่โรงเรียนตามปกติ
แล้วครูก็เนี่ยค่ะส่งภาพชุดนี้เลย
ชุดกากี ใช่ค่ะอืม ข้าราชการครู